ดูอุบัติเหตุกันต่อมีอีกสองเรื่องที่เกิดขึ้นจากความประมาทนะครับ
ซึ่งมีหนุ่มคนหนึ่งเขาออกทริปขับรถบิ๊กไบท์ไปในช่วงของปีใหม่ครับ
แต่ไปเจอรถคันหนึ่งที่จอดล้ำออกมาแล้วเขาก็เบรกไม่ทันชนเข้าอย่างจังครับ
นี่ฮะแล้วไปจอดลักษณะเหมือนเป็นย้อนสอนนะนะ นะใครจะไปเนี่ยฮะ
หลบไม่ทันเลยครับเนี่ยฮะเต็มเต็มครับเกิดขึ้นที่อำเภอหมูศรีโคราชนี่เองครับ
คนที่ขี่รถจักรยายนก็บาดเจ็บนะเพราะบอกว่าไม่คิดว่าต้องไปเจอรถย้อนสอนอะไรแบบนี้กับตัวเองจริง
ขอบคุณสพหมูศรีที่มาไวมากครับเงยหน้าขึ้นมาแป๊บหนึ่งก็มาแล้ว
ขอบคุณหมวกกันน็อกและกล้องโกโปรที่ช่วยเป็นหลักฐานถุงมือที่ทำให้เขาแค่ถลอกเท่านั้น
อย่างไรก็ตามชาวเน็ตก็ตั้งข้อสังเกตลักษณะบอกว่าแม้รถกระบะจะจอดย้อนสอนและล้ำออกมา
แต่คนที่ขี่น่าจะมองเห็นนะ เนี่ยเต็มน่าจะมองเห็นน่าจะหลบทัน
เหมือนกับว่ารถคันอื่นเขาวิ่งผ่านไปเขาก็มองเห็นไม่น่าจะวิ่งปรีเข้าไปชนแบบนั้น
อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับชายที่ขี่รถชี้แจงแบบนี้
คือช่วงเวลาจะชนเนี่ยสามวินะฮะช่วงต้นคลิปเนี่ยมองไม่เห็น
เพราะมุมกล้องโกโปรมันกว้างกว่าสายตาคน
คือเขาบอกว่าสายตาเขาเองมันมองไม่เห็นเขามองเห็นแค่หนึ่งวิก่อนชนเท่านั้นเอง
สุดท้ายพยายามเบี่ยงหลบแต่มันไม่พ้นนะครับตำรวจก็เลยให้รถกระบาดที่จอดย้อนสอนเป็นฝ่ายผิด
แล้วก็ชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้น

แต่สายตาคนอาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ

แท็กซี่สีเขียวเหลืองจอดนิ่ง
อยู่บนสะพานไม้คุณผู้ชมน้องมิ้นดูสิ

นายสุชินสุภาพญาติอายุเจ็ดสิบห้าปี
เล่าบอกว่าขับรถมารับผู้โดยสาร

ล้อก็เลยถลายไปตกอยู่นอกสะพาน

ใต้สะพานถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราดกมสี่สิบสามครับ
ในอำเภอบางประกงจังหวัดชาเชิงเศร้า

แต่คำถามคือไปรับผู้โดยสารตรงนั้นได้ยังไง

ก็เลยตกลงไปสุดท้ายก็ปลอดภัยนะครับ